ประเทศไทยของเราเยาวชนไทยของเรา

ไปคว้าแชมป์หุ่นยนต์ประเภทหุ่นยนต์แตะฟุตบอล
ได้เหรียญทองมาจากประเทศจีน

เราได้รางวัลชนะเลิศนะคะ

ตัวแทนทีมเยาวชนไทยที่แสดงความสามารถ

คว้ารางวัลชนะเลิศเหรียญทองมาครองได้นะคะ
ก็คืออย่างที่บอกเป็นประเภทหุ่นยนต์เตะฟุตบอล
ในการแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนนานาชาติ

เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ

สาธารณรัฐอาสบายจานค่ะ

เขาก็ส่งตัวแทนเยาวชนไทย ยี่สิบเก้า คน
ที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศแล้ว

มีจีน เกาหลี มาเลเซีย
อาเซอร์ไบจาน อิสราเอล อินโดนีเซีย

จำเป็นต้องอาศัยทักษะการทำงานที่เป็นทีม
แล้วก็ความสามารถในการควบคุมหุ่นยนต์

หรือว่าผู้ควบคุมทีมลงสนามแข่งขัน

ไม่สามารถเข้าไปด้วยได้ก็ต้องคุมจากระยะไกลค่ะ

ที่ทำชื่อให้กับประเทศไทยของเรา
ก็คือเด็กชายณพลธนงจิต

จากโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ
นะคะก็บอกว่าน้องทั้งสามคนเนี่ย

ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็วางเกมการเล่นที่เหนือกว่า

กันด้วยถือว่าเป็นการนี่รู้เลยว่าเพลงอะไรกังนำสไตล์ใช่ไหม

ก็เป็นการแสดงโชว์สำหรับน้องเยาวชนจากทั้งหกประเทศด้วยนะคะ
ก็น่ารักสนุกสนานมีประโยชน์
โอ้โหนอกจากฝีมือการผลิตหุ่นยนต์แล้ว
ลีลาท่าเต้นนี่ก็สุดยอด
ใช่ น่าภูมิใจแทนนะ